มาต่อกันที่คดีนี้คุณผู้ชมคะเป็นคดีลักทรัพย์นักธุรกิจชาวญี่ปุ่นค่ะ คือนักธุรกิจคนนี้ไปเที่ยวสถานบันเทิงมาแล้ว ก็เรียกแท็กซี่กลับบ้านระหว่างทางเนี่ยหลับค่ะรู้ตัวอีกทีนึงทรัพย์สินหายไปกว่าล้านบาทค่ะ ฮะ อา
นี่แหละค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ตำรวจตามรวบตัวแท็กซี่คันนี้ได้ในที่สุดนะคะ
ตำรวจสนบางขุนเทียนค่ะ
นี่คือตอนไปรวบตัวนายสิริชัยแสงอมรนะคะ
อายุสี่สิบห้าปีคนขับแท็กซี่
จับได้พร้อมของกลางมูลค่ารวมกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
ไปจับได้ที่คอนโดมิเนียมซอยเอกชัย สี่สิบ ที่บางบอน
เนี่ยค่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะช่วงตอนตีสามครึ่งของวันที่แปด
นักธุรกิจชาวญี่ปุ่นอายุ สี่สิบ ปีไปแจ้งความ
บอกว่าเขาไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งแถวอโศก
แล้วก็เรียกแท็กซี่สีชมพูจำทะเบียนไม่ได้
ให้ไปส่งที่ห้องพักที่สุขุมวิทย์
แต่ว่าเขาเนี่ยก็จำทางกลับที่พักไม่ได้
ก็เลยลงแล้วก็เรียกแท็กซี่อีกคันนึง
แล้วก็เผลอหลับในรถค่ะจนถึงห้องพัก
หลังจากนั้นถึงได้พบว่าทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยหายไป

นางสาวจำเนียนอายุ สี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นเพื่อนสาวของนักธุรกิจคนนี้ค่ะ
ก็ไปพบตำรวจสนบางขุนเทียนเพราะว่าเธอบอกว่า

จากตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจก็แกะรอยติดตาม

คนที่เอาทรัพย์สินของนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นคนนี้ไป
ไปจับได้ที่ซอยเอกชัยสี่สิบค่ะในห้องพักเลย
พร้อมของกลางก็คือรถแท็กซี่สีชมพูขาว
หมายเลขทะเบียนททหารลจุฬาสามสี่สามสามกรุงเทพ
คันเดียวกับที่เขาขึ้นมานั่นแหละนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยโอ้บอกดีใจมากที่ได้ทรัพย์สินคืนนะคะ
เครียดมากนอนไม่หลับล้านสองอะคุณนัทพงศ์นะคะ
ฝ่ายสืบสวนสนบางขุนเทียนจับผู้ต้องหาได้
แล้วเอาของกลางกลับมาได้ด้วยดีใจมากค่ะ
Do you feel? ยกมือไหว้ขอบคุณอะ Super super power อะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ。
เห็นท่าทีก็รับรู้เลยนะคะดีใจมากจริง
แต่ว่าเรื่องนี้ก็สำคัญนะคะท่านผู้ฟัง

แต่ขึ้นรถแท็กซี่ก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วย